คุณผู้ชมคะพฤติกรรมของผู้ต้องหาคนนี้โอ้โหแสบนะคะ
ตอนแรกเนี่ยก่อคดีช่อโกงอืมหลบหนีไปก่อคดีซ้ำครับ
ก่อคดีซ้ำโดนจับพอโดนจับปุ๊บออกอุบายว่าไม่สบาย
ตำรวจช่วยพาไปโรงพยาบาลหน่อยครับพอพาไปโรงพยาบาล
สะดอกกุญแจแล้วหนีไปอีกรอบนึง แต่สุดท้ายตำรวจเก่งค่ะ โอ้โห
ตามจับจนได้ค่ะผู้ต้องหาแสบคนนี้นะคะ
ชื่อว่านายชนกันดาวสันเทียอายุสามสิบเก้า
หนีตอนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอ้างว่าป่วยโอ้โหเป็นไข้อาเจียน
ขอให้ตำรวจสพคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาส่งโรงพยาบาลคอนบุรีหน่อย
ตำรวจก็พาไปส่งโรงพยาบาลใส่กุญแจมือนะครับ
กุญแจมือกับเตียงผู้ป่วยเอาไว้นะพยาบาลบอกว่าให้ตำรวจไปรอด้านนอกนะ
เดี๋ยวพยาบาลจะดูแลคนไข้ พยาบาลกับแพทย์อาจจะเผลอไม่ทันได้มองอะนะคะ
ผู้ต้องหาคนนี้สะดอกกุญแจมือที่ล็อกเอาไว้กับเตียง
ปีนรั้วที่จอดรถโรงพยาบาลแล้วหนีไปด้านข้าง
แล้วด้านข้างตรงนั้นเป็นตลาดนัดโอ้โหเปลี่ยนเสื้อค่ะ
เปลี่ยนเป็นเสื้อยืดสีเขียวเอาผ้าโพกหัวสีดำนะนี่นะคะ
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ แล้วก็เดินลัดเลาะ ไปในซอย
ไปออกทางโรงแรมพงแสนเจริญครับแล้วก็เดินไปเรื่อยเนี่ย
ไปหาคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่นะคะ
นี่ค่ะ ไปคุยกับเขา ไปอ้างว่าเนี่ย นี่
ผมกำลังถูกติดตามตัวอยู่ช่วยไปส่งผมหน่อยได้ไหม
ตอนที่คุยอยู่เนี่ยนะ ใช่ตอนแรกบอกคนขี่รถจักรยานยนต์ว่า
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยผมเดือดร้อนมากเลยมีคนตามตัวผม
เดี๋ยวผมให้พันหนึ่ง ให้พันหนึ่ง ให้พันหนึ่งนะ ให้ไปส่งหน่อย
พอสุดท้ายได้ขึ้นรถไปแล้วเนี่ยจ่ายเขาจริงแค่ห้าร้อยดูสิ
อุ้ยมันหลอกซ้ำหลอกซ้อนขนาดนี้เลยเหรอ นี่มึงให้เขา จ่ายเขาห้าร้อย
ห้าร้อยอีกเหรอ โอ้โหแล้วภาพมันจับได้หมดนะคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็เห็นหมดเลยว่าหนีไปไหนอะไรยังไงบ้างอะค่ะนี่ค่ะแต่สุดท้ายนะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกว่าตำรวจเขาก็เก่งนะถึงจะหนีแล้วหนีอีกหรืออะไรก็ตามเนี่ยเห็นไหมไป
ตามทางเรื่อยไปสี่แยกโคกระชายหนีไปทางตำบลโคกระชาย
คือกว่าคุณหมอและพยาบาลจะรู้อะค่ะกว่าจะวิ่งมาแจ้งตำรวจที่อยู่หน้าห้องคนป่วยอะค่ะ
ยี่สิบนาที ผู้ต้องหาคนนี้มันเลยหนีไปได้ค่อนข้างไกล ครับ
ก็ไปแล้ว ใช่ค่ะไปไกลสุดท้ายตำรวจสพเมืองนครราชศรีมา

ครับ จับได้ค่ะ จับนายชนกันได้ที่สวนภูมิรักษ์นะคะ
ให้ไปตรวจสอบแล้วที่ไปจับได้เนี่ยนะคุณผู้ชมตัวผู้ต้องหาคนนี้กำลังไปเที่ยวติดต่อ
สาวขายบริการ ขนาดหนีคดีหนีตำรวจหนีตั้งหลายเรื่องนะ
ครับ ยังไปติดต่อสาวขายบริการตำรวจก็เลยจับได้นะคะ
พาไปที่สพเมืองนครราชศรีมานะคะเบื้องต้นผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าระหว่างหลบหนีเนี่ย
ได้จ้างรถจักรยานยนต์ให้ขี่หนีไปในตัวเมืองนครราชศรีมา
ตั้งใจว่าที่หนีไปเนี่ยนะหนีไปได้แล้วเนี่ย
จะไปพักผ่อนแล้วก็ไปเที่ยวหญิงขายบริการดูความตั้งใจของเขาสิคะ โอ้โห
บางคนก็เออหนีได้คิดถึงที่บ้านคิดถึงญาติพี่น้องคิดถึงพ่อถึงแม่
เขาบอกว่าถ้าเขาหนีได้เนี่ยจะไปเที่ยวหญิงขายบริการ

ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาบอกว่าก็ประสานสพคอนบุรีให้รับตัวกลับไปดำเนินคดีนะคะ
นายชนกันคนนี้เนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดีช่อโกงค่ะไปแอบอ้างหลอกลวงต้มตุ๋นนะคะ
วันนี้มีมีเงินอยู่เยอะนะเนี่ย ใช่มีเงินติดตัวอยู่ด้วยไง
ว่าเป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
คุณผู้ชมคะคิดดูนะคะไปหลอกเอาเงินจากผู้ป่วยโรคไตอะ
หลอกเอาเงินจากผู้ป่วยโรคไตอายุห้าสิบหกปี
เพจนางฟ้าซาลอนให้การช่วยเหลืออยู่เขาหมดเงินไปแปดหมื่นกว่าบาทอะ
แล้วพอไปดูประวัตินะ ชอบอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่
อ้างตัวเป็นผู้พิพากษาสารเยาวชนอ้างตัวเป็นตำรวจสพเมืองนครราชศรีมา
วิ่งเต้นช่วยเหลือคดีได้แล้วไปหลอกเอาเงินเหยื่อคนหลงเชื่อหลายราย
ครับนี่นะคะนี่คือผู้เสียหายค่ะที่ถูกผู้ต้องหาคนนี้หลอกนะคะ
หลอกเป็นกู้ภัยบ้างล่ะ อาสาจะไปช่วยผู้ป่วยบ้างล่ะ โอ้โห
หลอกเขาไปเรื่อยค่ะก่อคดีหลายคดีมากนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะคือทั้งในพื้นที่อำเภอ